มีนิดนึงที่นนทบุรีเรื่องนี้อยากให้ดูเพราะว่าในโลกโซเชียล
โอ้โหชาวเน็ตวิจารณ์เยอะมากเลยอะค่ะ
มีพ่อค้าขายลูกชิ้นขี่รถจักรยานยนต์ไปกับหลาน
หลานชายเป็นผู้พิการทางสมองด้วยนะคะซ้อนท้ายกันไปไปตลาดไปซื้อลูกชิ้นจะเอาไปขาย
แต่ปรากฏว่ามีตำรวจหกนายรถจักรยานยนต์สามคันมาประกบแล้วขอตรวจค้น อ่า
ทีนี้ค่ะตรวจค้นอย่างเดียวมันก็ไม่เท่าไหร่ ครับ
พ่อค้าขายลูกชิ้นเขาบอกว่าเขาก็ยินดีให้ตรวจค้น
แต่คุณผู้ชมลองดูภาพนะคะจากกล้องวงจรปิด
จับภาพตำรวจสพเมืองนนทบุรีหกนาย
ตรวจค้นแต่มันมีเนี่ยมันมีจังหวะแบบ ทำลายร่างกายด้วยไง

ใช่ค่ะครับพ่อค้าขายลูกชิ้นที่เนี่ยถูกเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายเนี่ยนะ
ชื่อว่านายสหรัฐยิ่งตระกูลอายุ๒๘
เขาบอกว่าเขาถูกตำรวจกลุ่มนี้ตบหน้า ล็อกคอล็อกแขน ตบเลย
จับตัวกดลงกับพื้นจนเขาแขนหักกระดูกหัก

เหตุการณ์นี้ ยี่สิบห้า มกราคม ห้าทุ่มห้าสิบห้านาที
หน้าปั๊มน้ำมันบางจากถนนพิบูลสงครามอำเภอเมืองนนทบุรี
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพนี้มา
เป็นภาพจากกล้องของตำรวจ

เดียวแค่ นั้นเอง เพราะว่า ไม่ใช่หรอกว่าผมต้องขายของ คุณทำให้เสร็จแล้วค่อยมาใช้ในห้าง เอาคือไม่บอกนะพี่นะ ไม่ได้หรอกผมไม่ให้แค่นั้นแหละ ลงรถลงรถลงรถ
ลงรถ ลงรถ เขาผมไม่ให้ มันของเขา
อยู่เฉยอยู่เฉยตรงอยู่เฉย ใจมือตรงใส่เลย อยู่เฉย อยู่เฉย แขนกูหักเขาบอกให้
อยู่เฉย แขนกูหัก แล้วมึงดิ้นอะไรขนาดนั้นฮะ ดิ้นอะไรอะ เราอยู่เฉย เราอย่าต่อสู้ตอนนี้อยู่เฉยๆไปไม่เป็นไร เดี๋ยวไปโรงพยาบาล พ่อค้าขายลูกชิ้นคนนี้
สหรัฐวัยยี่สิบแปดคนนี้เขาถามว่าทำไมต้องทำกับเขาขนาดนี้
เขาผิดบางอย่างเขายอมรับว่าผิดเดี๋ยวดูนะคะว่า
เขาผิดอะไรแล้วทำไมถึงตำรวจต้องล็อกตัวจน
แขนหักขนาดนี้ คือบาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บจริงนะนายสหรัฐบอกว่า

เทศบาลนครนนทบุรีจะเอามาขาย
ระหว่างทางกลับบ้านตำรวจขี่รถมาสามคัน

เขาก็หยุดเขาก็ยอมให้ตรวจ

เขาก็ให้ความร่วมมือนะคะแต่มันปัญหามันอยู่ตรงนี้ตำรวจจับหลานของเขาแยกไปตรวจปัสสาวะคนละที่เขาเป็นห่วงหลานเพราะว่าหลานของเขาเป็นผู้พิการทางสมอง ก็เลยบอกตำรวจว่าขอให้พา อืม
หลานมาตรวจปัสสาวะพร้อมกันได้ไหม ตำรวจไม่ยอมอันนี้คือต้นเรื่อง ครับ

ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
ปัสสาวะก็ไม่มีสารเสพติดอะไร

พ่อค้าขายลูกชิ้นคนนี้เขายอมรับว่า

ไม่ได้ติดป้ายทะเบียนรถอืมแต่ป้ายทะเบียนรถ

ไปซื้อลูกชิ้นใกล้ตลาดตรงนี้

นำตัวเขาส่งโรงพยาบาลแล้ว

พาไปศาลนนทบุรีไปเสียค่าปรับ
นายสหรัฐบอกว่า

ทีนี้เขากักหลานผมไว้แค่คนเดียว
ให้หลานผมอยู่ข้างหลังผมก็มาตรวจเยี่ยมแค่คนเดียว
ผมก็ถามอ้าวพี่ทำไมไม่ได้ตรวจคู่กัน
แล้วพี่จะไปยืนล้อมหลามผมทำไม

ผมบอกพี่มีอะไรก็มาถามผมนี่
ทีนั้นหลังจากนั้นมาก็มีปากเสียงกัน
ไปมาเขาก็เลยจะยึดรถผม
ผมบอกว่าถ้าเกิดพี่จะยึดอะพี่เขียนใบสั่งมา
แต่ที่ว่าตัวผมกระโดดคล่อมรถนั้นน่ะ
ผมไม่ได้กล่าวว่าผมจะหนีหรือว่าจะอะไร
เพราะว่าหลานผมก็ยังยืนอยู่บนขอบฟุตบาท
แล้วผมก็ไม่ได้เรียกหลานผมว่าให้ขึ้นรถตามมา
ลูกชงลูกชิ้นผมก็วางอยู่บนฟุตบาททั้งหมด
ผมก็กะว่านั่งคล่อมรถเนี่ยไม่ให้เขาเอารถผมไป
เขาก็ชากผมออกมาจากรถรถมอไซค์
แต่ถามว่าผมได้สู้เขาไหมผมก็ไม่ได้สู้อะ
โอ้โหแล้วเพื่อนชายคนสนิทของนายสหรัฐ
ก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องไปขอพบผู้กำกับ

ไปขอเงินเยียวยาที่เนี่ยนายสหรัฐแขนหัก
ผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวให้เงินเยียวยาสองหมื่น
ขอให้ไปจัดการเรื่องคดีให้จบก่อน
ก็เลยไปเคลียร์ค่าปรับที่ศาล
กลับไปถามเรื่องเยียวยาอีกรอบ
อ้าวไม่ช่วยแล้ว ไหนผู้กำกับบอกจะช่วยสองหมื่นที่แขนหักอะ อ้าว
ตำรวจบอกว่าก็จ่ายค่าปรับแล้วก็ถือว่ายอมรับว่าผิด

ส่วนเรื่องของการแจ้งความกับตำรวจหกนายเนี่ย
นายสหรัฐบอกว่าคือจะแจ้งความตำรวจหกนายมันจะยากยากไหม
เพื่อนชายคนสนิทของนายสหรัฐก็บอกว่ามันยากเหอะ
ที่จะไปแจ้งความตำรวจให้เอาผิดตำรวจด้วยกันในพื้นที่เดียวกันอย่างนี้

ส่วนคลิปที่ติดมากับทางตำรวจเอง
เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันถูกตัดต่ออะไรหรือเปล่า
ความยาวของคลิปมันไม่ตรงกับวงจรปิดที่เขาได้มาเป็นหลักฐาน
แต่คือพี่จะเห็นว่าคลิปมันเหมือนกัน
คือช่วงที่ว่าของเขาคือช่วงเจรจา

แล้วถามหน่อยว่าของผมมันมีคนวิ่งอ้อมมาต่อยหน้า
แต่ของเขาเขาอยู่ใกล้ทำไมมันจับไม่ได้ภาพนั้น

ใช่คือมันหายไปประมาณห้าวิหรือสิบวิ
ผมอยากให้หกคนแต่ในนี้มีรายชื่อจับกลุ่มสี่คน
ในคลิปมีหกคนเจ็ดคนออกมารับผิดชอบ
ถ้าพูดถึงตอนนี้คือผมก็อยากสู้ให้ถึงที่สุด
คือตอนนี้ถ้าถามว่ามาเยียวยาผมไม่ต้องการแล้ว
ถ้าผมรับเงินเยียวยาปุ๊บคนอื่นก็จะมองว่าอ้าวมึงผิดอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ผมต้องการความบริสุทธิ์คือแบบว่าเขาไม่ได้ขัดขืน
คือให้สังคมรู้เลยว่าพวกผมไม่ได้ผิด
ทีนี้ค่ะทนายโป้งก็พาผู้เสียหายไปสภ.เมืองนนทบุรีเลยนะคะ
บอกว่าให้ตำรวจทำหนังสือส่งตัวไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดหน่อย
เพราะใบรับรองแพทย์ก่อนหน้านี้บอกว่าผู้เสียหายเขาแขนหักเนื่องจากอุบัติเหตุ
แต่ตอนนี้มันมีคลิปค่อนข้างจะชัดแล้วว่า
ตำรวจควบคุมตัวค่อนข้างจะรุนแรงจนเขาแขนหัก
แต่ทีนี้ตำรวจสพเมืองนนทบุรีเขาออกมาชี้แจงแบบนี้

ตำรวจบอกว่าคลิปที่ได้จากทางฝั่งตำรวจที่เขาติดที่ตัวเอาไว้อะอ่า

ตำรวจบอกว่าตำรวจไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุค่ะ
ผู้เสียหายเขาบอกคลิปเขาไกลเนี่ยแต่มันเห็นชัดว่าถูกทำร้าย
ตำรวจบอกว่าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุก็เพราะว่ารถของนายสหรัฐไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ตำรวจขอค้นแผ่นป้ายทะเบียนมันหักมันอยู่ใต้เบาะ
เอกสารเล่มทะเบียนก็ไม่ได้เป็นชื่อของนายสหรัฐ
พอถามว่าเป็นใครนายสหรัฐก็ไม่บอกไม่มีบัตรประชาชนให้ดูด้วย
แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ยอมปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่
ขอความร่วมมือค่ะเหมือนกับจะหนีตำรวจบอก
ตำรวจอ้างว่านายสหรัฐเหมือนกับจะหนี
ก็เลยต้องทำตามยุทธวิธีล็อกตัวใส่กุญแจมือ
ชุนละมุนแขนหักอะไรเนี่ยตำรวจก็ยุติการจับกลุ่ม
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแล้วไงตำรวจจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ด้วย
ตำรวจบอก ทีนี้เรื่องเยียวยาที่ไปคุยกับผู้กำกับ ครับ
สพเมืองนทบุรีเอาไว้ ยอมรับว่าพูดจริง เออ
ตอนแรกจะให้สองหมื่นจริงเพราะว่าสงสาร
แต่ผู้เสียหายบอกไม่เอาอะสองหมื่นขอสามแสน

ก็เลยมันไม่ลงตัวเรื่องของค่าเยียวยา

ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความเป็นธรรม
ตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้ให้ถ้าตำรวจผิดจริงจะดำเนินการให้
ส่วนเงินเยียวยาก็ต้องตรวจสอบว่าคนเจ็บ
เจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจริงหรือเปล่า
นี่ค่ะก็เดี๋ยวจะดูแลให้เพิ่มเติม
ก็ต้องรอการตรวจสอบกันต่อไปนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ